กลับมาช่วงนี้เนี่ยเราเริ่มต้นด้วยการติดตามคดีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

เมื่อวานนี้พบศพผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบกว่าปี
ถูกแทงเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักที่ซอยรามคำแหง๑๔
ยังตั้งข้อสงสัยกันอยู่ว่าจะเป็นฝีมือของลูกชายหรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิด
รวมถึงข้อมูลจากคนที่เห็นเหตุการณ์

คล้ายลูกชายของผู้เสียชีวิตมาก
สุดท้ายใช่จริงนะฮะ
เป็นลูกฆ่าพ่อจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
โอ้โหนี่ฮะแล้วสภาพที่เกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตถูกแทงนี่สิบเก้าแผล ใช้เวลาก่อเหตุสิบเก้านาทีค่ะ ส่วนนี้ฮะที่ใส่หมวกสีน้ำเงินเนี่ย เสื้อ
สีดำนี่คนนี้ครับนี่คือนายหัทธเมษ หรือว่าดิวนะฮะชื่อเล่นชื่อดิวอายุสามสิบสามปีเป็นลูกชายของผู้ตาย
เป็นผู้ต้องหาที่ฆ่าพ่อตัวเองนะครับ
ผู้ตายชื่อนายสมบูรณ์อายุหกสิบหกเป็นพ่อแท้นะครับ

ก็มาอยู่ที่บ้านนะครับอยู่คนเดียวนะฮะ

นี่เป็นลูกชายคนเล็กนะฮะชื่อดิว
ส่วนนายสมบูรณ์ผู้ตายเนี่ย
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าลุงแดง
แกชื่อเล่นชื่อแดงนี่ฮะ
ดิวเนี่ยใช้มีดแทงพ่อตัวเองสิบเก้าแผลนะครับ

หน้าอกสามแผลนะมีที่แขนซ้ายแขนขวา
หายปลาร้าอีกต้นคอนี่โดนไปสอง

เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่หน้าประตูบ้าน

เมื่อวานเพื่อนบ้านเขาบอกเขาได้ยินเสียงเหมือนกับแบบ

เขาก็มาดูพบว่าเอ้าลุงแดงเนี่ย
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่
ปากประตูทางเข้าตัวบ้าน

คือจับได้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เลยนะครับ
ก่อเหตุเอาไว้สักช่วงบ่าย

หลังจากก่อเหตุไม่กี่ชั่วโมง

เป็นแมนชั่นในซอยนวมิน๕๔

มีมีดนะฮะมีดนี่ลงอัคระ

กางเกงยีนกระเป๋าแล้วก็รองเท้า

โอ้โห ในดิวเนี่ย
ถูกคุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดีที่สอนอบังชันเจ้าของพื้นที่นะครับ
เขาสารภาพว่าฆ่าพ่อตัวเองจริงนะ
อ้างว่าเหตุผลที่ทำไปเนี่ย
เพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นพวกคลั่งศัยยศาสตร์
เมื่อวานนี้ดิวบอกว่ากลับมาที่บ้านแล้วมีปากเสียงกับพ่อ

เป็นมีดที่มีการลงอัคระอาคมบนตัวมีด
เอามากระหน่ำแทงใส่พ่อ
แล้วก็ยังเอาท่อนเหล็กที่เป็นเหล็กงัดล้อรถ

คือแทงในสิบเก้าแผลเอาท่อนเหล็กตีซ้ำ
แต่ในดิวบอกว่าทำไปเพื่อป้องกันตัว

คืออยากขอโทษคุณพ่อไหมครับ อยากพูดอะไรกับ ผมป้องกันตัวครับผม

เกิดอะไรขึ้นนะคะดิวเมื่อวานนี้อะค่ะ
คือผมโดนโดนกระทำก่อนครับผม
ผมโดนเขาทำร้ายก่อนแล้วผมก็เลยป้องกันตัวครับ
อะไรครับผม พ่อทำยังไง
คือพ่อเขาไม่ชอบผมเป็นทุนเดิม
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะกล่าวอ้างนะฮะ
แล้วลุงแดงแกอยู่คนเดียวไม่มีพยานคนอื่น
แกก็เสียชีวิตไปแล้วไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไร
แต่คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าป้องกันตัวเนี่ย

แม่ไม่มีร่องรอยบาดแผลอะไรเลย
แล้วก็อ้างว่าพ่อเล่นศัยศาสตร์

ดูหลักฐานจากกล้องวงจรปิด

จนจับกลุ่มตัวในดิวได้เนี่ยนะฮะ

ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะครับ

สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเมื่อวานนี้

ใส่เสื้อสีดำกางเกงยีนสะพายกระเป๋า
เดินออกมาจากบ้านแล้วมีรถเก๋งสีดำเนี่ย

รถเก๋งสีดำนี่ขับสวนเข้าไป

นี่คือตอนที่แทงพ่อตัวเองแล้วนะ

ท่าทางแบบลุกลี้ลุกลนอะนะ

ต้องบอกว่าเป็นรอบแรกก่อนนะฮะ
ทำท่อนเหล็กที่ใช้ตีพ่อเนี่ย
คือเขาเอามีดกับท่อนเหล็กเนี่ยใส่กระเป๋ามาด้วย
ที่ใช้เป็นอาวุธที่ทำร้ายพ่อเสียชีวิตเนี่ย

เมื่อวานนี้ในดิวมาถึงปากซอย

เหมือนกับดูว่าเอ๊ะมีใครตามมาหรือเปล่า

ทำไมดูแบบ เร่งรีบแบบ

อีกมุมหนึ่งจะเห็นใบหน้า

ช่วงที่เดินผ่านป้อมยามหมู่บ้าน

ในดิวเขาไม่ใส่หน้ากากอนามัย
แต่ช่วงนี้ไม่ได้นะต้องใส่นะฮะ
เขาก็เลยมาที่นี่ครับท่านผู้ชมครับร้านขายยาตรงปากซอย
ห่างจากบ้านของพ่อที่ก่อเหตุเอาไว้เนี่ยห้าร้อยเมตรมาขอซื้อแมส
ทำเหล็กหล่นไปอีกรอบหนึ่งเนี่ย ค่ะ นี่รอบสองแล้วนะ
ทำเหล็กที่ใช้ไม่รู้เขาบอกเอาเป็นเหล็กงัดล้ออะไรไว้แล้วตีพ่อไปด้วยตอนแทงพ่อไปแล้วเนี่ย
นี่หล่นอีกแล้ว แล้วก็รีบยัดเข้าไป ซึ่งในกระเป๋ามีมีดด้วย มีดลงอัคระที่ใช้แทงพ่อ
คือตรงเนี้ย ทางเพศรัชกรในร้านเนี่ยเอาแมสออกมาให้เลือกไม่ได้ให้เข้าไปด้านในนะฮะ
เพราะว่าเขาไม่ใส่หน้ากากอนามัย ก็เลยเข้าไปได้ด้านในร้านไม่ได้
ทางร้านเขาบอกว่ามันก็ดูแบบแหมมันไม่ใส่หน้ากากแล้วดูแบบเร่งรีบผิดปกติ
ก็เลยบอกเดี๋ยวเอามาให้เลือก เขาก็ เลือกนะจ่ายเงินรอเงินทอน เสร็จได้เงินทอนได้แมส ก็ใส่แมสนะครับ
แล้วก็เดินออกไป อยู่ตรงนี้ประมาณหนึ่งนาที นี่ฮะ ได้แมสมาแล้ว เห็นไหม
แต่เขาจะหันซ้ายหันขวาตลอดนะ จะหันซ้ายหันขวาตลอด ใช่ค่ะ
ตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเหล่านี้แล้วก็แกะรอยไปจับกลุ่มตัวจนได้นะฮะ
นี่ฮะใส่แมสแล้วก็เดินออกไป ตำรวจบอกว่าหลังจากนั้นก็แกะรอยไป
จนไปได้ตัวมาตอนสี่ทุ่มที่แมนชั่นเมื่อคืนนี้ ตอนที่ไปจับในดิวเนี่ย
นี่ฮะตำรวจบอกว่าพูดจาวกวนนะแต่ก็ดูนิ่งเฉยนะ
ไม่มีท่าทีจะกลัวหรือตกใจอะไรแต่พูดจาวกวน
แต่พอไปตรวจสอบประวัติของในดิวไม่มีประวัติเรื่องการรักษาอาการทางจิตนะ
ประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเขาไปทำพ่อทำไมนี่แหละฮะ
แล้วการศึกษาเขาก็เรียนจบปริญญาตรีนะจากมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง
แต่ไม่ได้อยู่กับพ่อแล้วออกจากบ้านของพ่อเนี่ยบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
ไปอยู่ที่อื่นเนี่ยเป็นสิบปีแล้วถามว่าตอนนี้ทำงานทำการอะไร
อายุสามสิบสามตอนนี้ตกงานไม่ได้ทำงาน นี่ฮะหลังจากนั้นช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ตำรวจคุมตัวในดิว ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ก็ที่บ้านของพ่อนั่นแหละ
บ้านหลังเกิดเหตุ ทำแผนอยู่หลายจุดนะครับจุดแรก ที่ประตูรั้วบ้าน
จุดที่สองประตูเหล็กที่เป็นประตูเหล็กดัดด้านในตัวบ้านอะ นะ
แล้วก็ไปทำแผนด้านในเป็นจุดที่สามคือในบ้านชั้นล่าง
ที่เขาอ้างว่ามีการต่อสู้นะพ่อจะทำร้ายเขาก็เลยต้องป้องกันตัวเนี่ย
จนสุดท้ายเนี่ยฆ่าพ่อนะฮะ ซึ่งด้านในบ้านเจ้าหน้าที่ไม่ได้ให้สื่อมวลชนเข้าไปนะครับ
จุดที่สี่เป็นร้านขายยาหน้าหมู่บ้าน ริมถนนรามคำแหงนะครับ
คือที่บ้านของพ่อของลุงแดงผู้ตายเนี่ยอยู่ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสี่สิบ
ร้านขายยาหน้าหมู่บ้านเนี่ยจุดนี้ในดิวก็มาซื้อแมสสามชิ้นสิบห้าบาท
กล้องวงจรปิดก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะที่จับภาพเอาไว้ได้
ทำเหล็กหล่นอะไรพวกนี้จ่ายเงินค่าแมสใส่แมสแล้วก็เรียกแท็กซี่
แล้วก็หลบไปที่แมนชั่นที่พักของตัวเอง นี่นะฮะ
ตอนทำแผนในดิวบอกว่านั่งแท็กซี่มาที่บ้านพ่อตอนบ่ายสามเมื่อวานนี้นะครับ
พอแท็กซี่จอดหน้าบ้านเสร็จเขาก็ลงจากรถ
แล้วไปปลดล็อกรหัสที่กุญแจล็อกประตูรั้ว
ที่บ้านเขามีระบบล็อกรหัสนะครับจากนั้นเข้าไปในบ้าน
อันนี้ในดิวอ้างนะผู้ต้องหาอ้างนะ พอเข้าไปในบ้านเนี่ยในดิวอ้างว่ามีปากเสียงกับพ่อ
แล้วพ่อพยายามจะเข้ามาทำร้ายเขา จึงมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นที่บริเวณชั้นล่างของบ้าน
แล้วมีการแย่งมีดกับพ่อ จนกระทั่งเอามีดเนี่ยแทงพ่อเสียชีวิตแล้วใช้ท่อนเหล็กเนี่ยตีซ้ำ
ซึ่งตำรวจคาดว่าหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยในดิวคงจะไปล้างเนื้อล้างตัวที่เปื้อนเลือดของพ่อก่อน
เพราะจากภาพในกล้องวงจรปิดคือเขาคือดูไม่มีร่องรอยอะไรเลยอะ
เลือดเสื้ออะไรไม่มีเลยนะฮะ ก่อนจะออกจากบ้านคงจะใช้เวลาก่อเหตุอยู่สักประมาณร่วมยี่สิบนาทีได้
แต่ตอนที่เดินไปก็ด้วยความร้อนรนนี่ฮะโดยเฉพาะช่วงผ่านป้อมยามป้อมรอปภหน้าหมู่บ้านเนี่ยแล้วก็ไปซื้อแมส
ก่อนจะกลับไปที่ห้องพักย่านนวมินแล้วตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มตัวได้
เดี๋ยวฟังพี่รอปภหน่อย เพราะว่าโอ้โหพี่เขาสังเกตเห็นถึงขนาดแบบเดินตามไปชะโงกดูเลยอะ ค่ะ
แขนด้านแขนนั่นแหละ เขาก็เดินออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทาง ร้านขายยาครับผม
ผมก็มองชะโงกตามไป
นี่เห็นไหมฮะคือพี่เขาสังเกตถึงขั้นเห็นรอยถลอกที่แขนด้านซ้ายอยู่เหมือนกันด้วยนะ

ท่านผู้ชมครับเพศรัชกรที่ร้านขายยาบอกว่าในดิวเนี่ยไม่ได้ใส่แมส
แล้วก็ท่าทางแบบ ลุกลี้ลุกรนมาขอซื้อแมส ซึ่งตอนนั้นที่ร้านเนี่ยเห็นท่าทางผิดสังเกตแล้วไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยด้วย
ก็เลยไม่ให้เข้าร้านให้รออยู่หน้าร้าน แล้วช่วงนั้นมีเสียงแบบเสียงท่อนเหล็กตกกระแทกพื้น
แล้วในดิวก็รีบเก็บใส่กระเป๋าแล้วก็จ่ายเงินซึ่งตอนจ่ายเงินเนี่ยทางเพศรัชกรของร้านนี้นะครับบอกว่า สังเกตเห็นรอยเลือดที่มือนะฮะ
แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องราวร้ายแรงอะไรขนาดแบบโอ้โหไปฆ่าพ่อตัวเองมา
ขอซื้อแมสอันหนึ่งแล้วแต่ตอนนั้นเขาไม่ได้ใส่แมสมาค่ะ
แล้วเขาก็ยืนรอหน้าร้านแต่เหมือนระหว่างที่รออะ
เขาทำอาวุธตก มันเป็นเสียงเหล็กแบบกระทบกระเบื้องอะ
แล้วมันดังอืมก็เลยแบบเอ๊ะอะไร
เราก็หันไปแว๊บแบบอะไรเงินเงินเป็นแท่งอะไรอย่างนี้
ตรงมืออะเหมือนจะคือตอนทอนตังค์เขาก็แบบหยิบเหรียญห้าไปวางที่มือเขาใช่ป่ะคะ
แล้วทีนี้ก็แบบทำไมเหมือนมือเลอะอะ
แต่เราก็รู้สึกว่าเลือดเหรอหรือเราคิดมาก
ดูหนังมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ประกอบกันหลายอย่างสุดท้ายก็คือแบบใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมคะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไป
ถามเพื่อนบ้านของลุงแดงผู้ตายอะนะคะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าลุงแดงอยู่ที่นี่มายี่สิบกว่าปีเลิกกับภรรยาไปหลายปีแล้วค่ะมีลูกชายสองคนนะคะ ครับ
ก็ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นนานแล้วเหมือนกันลุงแดงก็เลยอยู่คนเดียว
ก่อนเกิดเหตุเพื่อนบ้านติดกันยืนยันว่าได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
แล้วก็ได้ยินเสียงคนตะโกนร้องขอความช่วยเหลือก็คือเสียงลุงแดงนั่นแหละ
ตะโกนช่วยด้วยเขาจะฆ่าผมแบบนี้ค่ะ
ตะโกนอยู่สักพักนึงแล้วเสียงก็เงียบไป
เพื่อนบ้านก็บอกว่าก็ตกใจไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
จนสุดท้ายเพื่อนบ้านก็ไปพบว่าลุงแดงถูกฆ่าตายไปแล้วอะค่ะ
ดิวดิวดิวช่วยด้วยเขาจะฆ่าผมดิว

ดิวช่วยด้วยเขาจะฆ่าผม
นานเหมือนกันนะแล้วมีการปึ้งปั้งปึ้งปั้งคล้ายคล้ายแบบ
อีกคนจะออกอีกคนไม่ให้ออก
แต่เขาออกข่าวใช่ไหมบอกพ่อเขาไม่ให้ออกใช่ไหม

เหมือนกับยื้อแย่งกันอะตั้งนานเลย
เหมือนอีกคนจะออกออกจากประตูไปข้างนอก

แต่เสียงพ่อเขาไม่มีนะเสียงพ่อเขาเงียบ
เขาเหมือนกับเขาไม่อยากให้ชาวบ้านรู้ว่ามีอะไรในบ้านเขา
ตอนกลางคืนเขาได้ยินพ่อเขา ตีหนึ่งตีสอง
ฉันแบบสวดอะไรแปลกอะ สวดดูเป็นชั่ว
ชั่วโมงอะ เห็นบอกว่าเสียงเปลี่ยนคือยัง อ่า
เสียงเปลี่ยนคือเหมือนกับคนเล่นศัยศาสตร์พูดหลายเสียง
แต่ข้อมูลจากเพื่อนบ้านก็ยังสรุปไม่ได้นะคะ
ก็ยังไม่แน่ใจว่าลุงแดงแกคลั่งคล้ายเรื่องศัยศาสตร์เหมือนที่ลูกอ้างหรือเปล่านะคะ
ทีมข่าวก็ไปถามหลานสาวของลุงแดงผู้ตายอะค่ะ
ก็พอรู้ข่าวก็รีบมาดูในดิวที่ฆ่าลุงแดงอะนะคะ
คือเธอบอกว่าลุงแดงนิสัยดีมากนะใจเย็นมากนะ
แต่ในส่วนของในดิวเนี่ยเธอก็ไม่รู้หรอกนิสัยใจคอเป็นยังไง
ไม่เคยสูงสิงกันถึงแม้จะเป็นญาติกันก็ตาม
เพราะว่าก็ทอดทิ้งพ่อไปตั้งหลายปีแล้วนี่ปล่อยให้พ่ออยู่คนเดียวนะคะ
หลานสาวบอก คือก็มองว่าคนเราเนี่ยถึงแม้จะมีปัญหาอะไรกันก็ตาม
แต่ไม่ควรจะทำแบบนี้นี่นะคะยิ่งเป็นพ่อลูกกันด้วยเนี่ย
แล้วลูกออกจากบ้านไปตั้งหลายปีแล้วทิ้งพ่ออยู่คนเดียว
แล้วกลับมาก่อเหตุแบบนี้ทำไมมีจุดประสงค์อะไร
หลานสาวบอกว่าไม่เชื่อว่าลุงแดงคลั่งไคล้ศัยศาสตร์นะคะ
แต่แค่ชื่นชอบการดูดวงคือเหมือนกับว่าเคยศึกษาเรื่องการดูดวงในต่างประเทศด้วยซ้ำ
ดูลายมือดูวันเดือนปีเกิดอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาเป็นลูกชายอะแต่แบบเขาไม่เคยมาดูแลเลย จริงแล้วก็ไม่เอาญาติพี่น้องด้วยเช้ามาก็เลย เห็นพ่อส่งมาให้ดูก็เลยเข้าไปดูแล้วพอเห็นรูปอะพี่
เลือดเต็มเลยแล้วหล่นตายแบบตาเหลือกอะพี่
คือเราไม่ควรทำเขาเพราะเขาเป็นพ่อ
พี่ทุกคนต่อให้มันจะแบบเลวร้ายแค่ไหน
จิตใต้สำนึกของคนเป็นลูกมันควรมี
แล้วพี่ลองคิดดิว่าถ้ามันวู้วามมันจะไปถึงสิบกว่าแผลเหรอ
คนเราทำคนทีนึงเราต้องรู้แล้วว่าต้องหยุดถูกไหม
แต่นั้นเขาไม่หยุดนั่นแปลว่าอะไรอะ
ก็ในดิวลูกชายที่เป็นผู้ก่อเหตุ
ก็อ้างว่าพ่อคลั่งไคล้ศัยศาสตร์
แล้วก็อ้างว่ามีดที่ใช้ก่อเหตุก็คือมีดของพ่อ
มีการลงอัคระอะไรเอาไว้เนี่ยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามผู้ที่น่าจะมีข้อมูล
เกี่ยวกับเรื่องของศัยศาสตร์เรื่องของการลงอัคระอะไรลักษณะแบบนี้
เนรนแอร์จอมขมังเวศอดีตเนรนแอร์
เขาให้ความเห็นเอาไว้ยังไงลองฟังดูค่ะ เรื่องมีด มีอาถรรพ์พระเวทแน่นอน นะครับ มีดหมอนี้เปรียบเสมือนคนเล่นวิชาอาคมมันไม่เข้าตัวเขาก็ถ้าเข้าตัวเองอะจะไปฆ่าคนอื่นเนี่ยสัมมาสัมไปยังไงก็สัมไปอย่างนั้นนะครับนะฮะเหมือนดาบสองคมครับนี่นะครับเรียกว่ามีดอาถรรพ์
ฆ่าคนมามากแล้วฆ่าคนมามากแล้วก็ทำร้ายผีปีศาจมีมีดผีสิงอะ คุณผู้ชมคะแต่เรื่องของอาวุธนะคะเรื่องมีดที่ใช้ก่อเหตุ
ตัวลูกชายที่เป็นผู้ต้องหาอ้างว่าเป็นมีดของพ่อ
ที่มีลงอัคระอะไรเอาไว้แบบนี้
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
ยังไม่ยืนยันนะคะว่าเป็นของผู้เสียชีวิต

แกก็เสียชีวิตไปแล้วก็ไม่มีโอกาสจะมาชี้แจงอะไร
คือถ้าดูในในบ้านลุงแดงกำแพงบ้าน
จะมีบทสวดมนต์ติดเอาไว้กระดานไว้บอร์ด
ก็จะเขียนพวกตัวอักษรตัวเลขต่าง
มีเขียนกำหนดนัดตรวจสุขภาพอะไรแบบนี้

โอ้โหลุงแดงแกจะไปแบบคลั่งพวกเรื่องศัยศาสตร์
จนแบบจะไปทำร้ายลูกอะไรอย่างนั้นมีมีดอัคระ
จนแบบลูกบอกอะไรนะต้องไปแย่งมีดแล้วก็เลยแย่งมาได้เลยแทง
ป้องกันตัวอ้างป้องกันตัว
ก็ต้องไปไล่สืบสวนต่อนะฮะท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้ศพของลุงแดงทางญาติพี่น้องเนี่ย
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดขจรสิริที่ซอยอ่อนนุษย์สี่สิบห้าในกรุงเทพนะฮะ
นี่น้องสาวคนสุดท้องของผู้ตายนะครับ อายุ ห้าสิบเจ็ด นะฮะส่วนลุงแดงเนี่ยอายุ หกสิบหก นะครับ
นี่ก็มารดน้ำศพพี่ชายแล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงอะไรนะ
ก็คือนี่ฮะคุณยุพินนะครับน้องสาวของลุงแดงนะครับบอกว่าคุยกับพี่ชายล่าสุดคือเมื่อเดือนที่แล้ว
เพราะว่าตอนนั้นต้องไปกักตัวที่จังหวัดตากเพื่อจะไปดูแลพ่อพ่อเนี่ยอายุเก้าสิบสามแล้ว
ตอนนี้พ่อก็ป่วยอายุเยอะด้วย นี่ยังไม่กล้าบอกพ่อพ่อยังไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ชายเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ที่ผ่านมาพี่ชายจะเป็นคนส่งเสียค่าใช้จ่ายต่างให้กับลูกสองคนนะ
มีลูกสองคนเป็นผู้ชายคนโตชื่อเดียนะครับ ซึ่งเขาจะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
ตอนนี้ขายของชำอยู่แถวรามคำแหงนั่นแหละ ส่วนดิวผู้ต้องหานะที่ฆ่าลุงแดงเนี่ย
ที่ลูกฆ่าพ่อเนี่ย คนนี้เนี่ย ลุงแดงเองแกก็คอยส่งเสียเงินให้อยู่เป็นค่าที่พัก
เพราะยังไม่มีงานทำ เธอยืนยันว่าพี่ชายของเธอไม่ทำร้ายลูกอย่างแน่นอน
เพราะเป็นคนรักลูกมาก แม้จะเลิกกับภรรยามาสิบกว่าปีแต่ก็ดูแลลูกตลอด
ส่วนที่ดิวอ้างว่าพ่อจะทำร้ายเขาก่อนเนี่ย น้องสาวของลุงแดงบอกว่า
ขอตั้งข้อสังเกตว่าทำไมดิวไม่มีบาดแผลที่ร่างกายเลย นะฮะ แล้วที่ผ่านมา ไม่เคยไปหาพ่อเลยนะไม่ไปหาพ่อที่บ้านมาเป็นสิบปีแล้วมั้งมีแต่พ่อเนี่ยที่จะไปหาลูก ๆเพราะลูกเนี่ยสองคนย้ายไปอยู่ที่อื่นค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้ก็มีบ้างที่พี่ชายเนี่ยเคยมีปัญหากับสามีใหม่ของอดีตภรรยา
แต่ตอนนั้นก็เลยแนะนำไปว่าเออก็อย่ากันไปซะ

แต่ปมเหตุกับลูกชายเนี่ยไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเหมือนกัน
ก็ขอให้ตำรวจเนี่ยสืบสวนให้ถึงที่สุดก็แล้วกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาภูมิกับการสอนอบางชัน
จะไปปรึกษาแล้วก็ไปถามความคืบหน้าเรื่องคดี
ส่วนน้องดิวเนี่ยก็จะมาหาพ่อ
คือเขาจะนัดคุยกันกินข้าวกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าน้องดิวนี่กับคุณพ่อนี่ก็ช่วยเหลือในเรื่องค่าเช่าห้อง
นะคะเอ่อแล้วก็ก็รักกันคือพี่ชายนี่จะเป็นคนรักลูกมาก

ชาปนกิจวันพุธที่จะถึงนี้นะครับ

ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่บอกว่าผู้ต้องหาในคดีนี้ให้การภาคเศษนะฮะ
ก็คือยอมรับว่าก่อเหตุแต่ว่าทำไปเพราะป้องกันตัวอ้างว่าพ่อจะเข้ามาทำร้ายก่อนนะครับ
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การนะครับต้องสอบสวนขยายผลต่อไป
ตอนนี้แจ้งข้อหาก็คือเรื่องฆ่าบุพการีแล้วก็เรื่องของอาวุธมีดนะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งฝากขังก่อนนะฮะเพราะวันนี้ทำแผนไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ คุณผู้ชมคะเหตุ